ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
ก็กลับขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับ
ล่าสุดเข้าท่วมตำบลท่าข้ามสูง สองถึงสาม เมตร
ชาวบ้านก็ต้องเร่งขนของหนีน้ำ

เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
สภาพบ้านเรือนในพื้นที่หมู่เจ็ด ตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
หลังถูกน้ำท่วมสูง สองถึงสาม เมตร
โดยเฉพาะบ้านที่เป็นชั้นเดียว ถูกน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาบ้าน
เช่นเดียวกับต้นปามที่ถูกน้ำท่วมเกือบทั้งต้น
น้ำท่วมครั้งนี้เป็นรอบที่สามตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา
จากปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก และเริ่มวิกฤตขึ้น
เมื่อระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านหลายคนต้องเร่งขนของขึ้นที่สูง
และตัดสินใจอพยพออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย
ขณะบางคนหนีน้ำไม่ทันต้องใช้ชีวิตอย่างลำบาก
ทั้งอาศัยบนหลังคาบ้านทำแพเพื่ออยู่อาศัยและนอนในเรือ
ก็ลำบากมากค่ะ มีที่นอนนอนที่ไหน นอนในเรือค่ะ นอนในเรือตอนนี้ ก็ต้องลงเลย ใช้ชีวิตแบบนี้มากี่วันแล้วคะพี่ ก็หลายวันแล้วนะคะ หลายวันแล้วน้ำขึ้นมากค่ะช่วงนี้น้ำขึ้นมากน้ำขึ้นไวมาก ได้ทันเตรียมตัวไว้ไหมคะ ไม่ได้เตรียมแต่ว่าก็คือรอบที่แล้วก็เพิ่งผ่านไปอะ
สัตว์เลี้ยงชาวบ้านต้องทำที่อยู่อาศัย

เลี้ยงอย่างเช่นหมูแล้วก็ไก่นะคะ
ชาวบ้านที่เลี้ยงไว้จะต้องนำขึ้นมาไว้บนแพร่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

ไก่ค่ะอาศัยอยู่บนหลังคานู้นค่ะ
ส่วนคนที่เคยมีประสบการณ์ถูกน้ำท่วมสูง

ได้เตรียมรับมือด้วยการสร้างบ้านติดทุ่นลอยน้ำ
เพื่อให้พออยู่อาศัยได้จนกว่าน้ำจะลดลง
ถนนสายสุราธานีตะกัวป่า
กลายเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวของชาวบ้านที่หนีน้ำ
ครอบครัวขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาที่นี่
แม้การเป็นอยู่จะลำบากไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก
แต่ที่นี่เป็นสถานที่เดียวที่พอจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านได้
พร้อมต่างเฝ้าภาวนาให้ระดับน้ำลดลงกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน